มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ

ว่ามีดราม่าตรงที่ว่ายอดเงินบริจาคเนี่ย

แต่ทีนี้ทางเพจก็จะปิดก็จะปิดอยู่นั่นแหละฮะ

ประเด็นที่ต้องติดตามไม่ว่าจะเป็นสารที่ตรงนี้
ในการพักฟื้นสุนัขดูแลสัตว์เปิดถูกต้องหรือเปล่า
คือเขาบอกมาแล้วนี่ว่าไม่มีใบอนุญาตเปิดไม่ถูกต้อง

จะต้องขนสุนัขป่วยอะไรเหล่านี้ไปไว้ที่อื่นแล้วนะ
คุณต้องสองร้อยห้าสิบกว่าตัวนะทั้งหมาทั้งแมว
นี่ประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้มีการตรวจสอบกัน
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตรวจสอบกัน
เพราะเขาบอกว่ามีเงินหมุนเวียน
อยู่ในบัญชีเงินเข้าออกของเพจนี้

แล้วไหนบอกว่าแบบเงินไม่พอเพจเดินต่อไม่ได้

คือจริงเมื่อวานนี้ทางเจ้าของเพจหมามะเร็ง
ซึ่งเป็นผู้หญิงต้องไปพบกับเจ้าหน้าที่ของพื้นที่เขานะ
ไปพบกับนายกเทศมนตรีตำบลเกร็ดแก้ว

และรับทราบข้อกล่าวหากรณีจัดตั้งสารพักพิงหมาป่วย
ในพื้นที่หมู่หกตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
หลังมีการตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้ขออนุญาต

ทีนี้ทางพื้นที่เขาเป็นคนรับผิดชอบตรงนี้ไง
เขาก็เลยต้องสั่งให้จัดการซะ

ถ้าคุณไม่ขออนุญาตให้ถูกต้องและชัดเจน
แล้วก็ต้องขนสุนัขไปไว้ที่อื่นอะไรอย่างนี้นะฮะ

ส่วนเมื่อวานนี้เจ้าของเพจซึ่งเป็นผู้หญิง

ใช่คุณหนูนาบอกว่าป่วยอยู่โรงพยาบาลนะฮะ

ก็เลยส่งทนายความคือทนายดารันสะสติมั่นเนี่ย

ทนายก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้แหละ
เรื่องการขออนุญาตต่างก็ต้องดำเนินการกันต่อไป
และทีนี้ทีมข่าวได้สัมภาษณ์ทนายคนนี้
ทนายบอกว่าเงินหมุนเวียนเข้าออกทางเพจเนี่ย
ปีที่ผ่านมามีอยู่ สามสิบสาม ล้านบาท
อันนี้เป็นรายละเอียดในคดีเก่า
คนบริจาครวมตัวกันฟ้องร้องคุณหนูนา

รายรับรายจ่ายไปแสดงต่อสาร
จนกลุ่มคนที่รวมตัวกันฟ้อง
พอใจและถอนฟ้องไปในที่สุดแล้ว
ตอนนั้นในแต่ละเดือนเพจมีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน

รายจ่ายมันก็ไหลออกไปเหมือนกันนะครับ
แต่ปัจจุบันทนายความของคุณหนูนา
บอกว่ายังไม่มีข้อมูลว่าเพจได้รับบริจาคต่อเดือนเท่าไหร่
บัญชีรายรับรายจ่ายต้องมีการตรวจสอบ

คุณหนูนาเจ้าของเพจยืนยัน
ว่าจะเดินทางเข้าพบกับนายกเทศมนตรีตำบลเกร็ดแก้วด้วยตัวเอง
เพื่อแจ้งรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
รวมตัวกันฟ้องแล้วก็มีการไปเอ่อ
หายโอเคแค่มาถามผมว่า อยากทราบว่า ดี
นึงเขาได้รับบริจาคเท่าไหร่ผมไม่ทราบหรอกครับ
อืมครับ ผมรู้ข้อมูลแค่นี้เพราะว่าเขาให้ข้อมูลมา
ประมาณนี้คุณหนูนาไปแน่นอนครับเพราะว่าต้องไปคุยกับนายกเขา
คือทนายก็เพิ่งเข้ามารับโจทย์นะ

มาพบนายยกเล็กหรือว่านายยกเทศมนตรีตำบลเกร็ดแก้ว
วันที่สิบสี่มิถุนายนตามนัดก็จะมานะครับ
เพราะว่าทางนายกเล็กเขามีการแจ้งความผิดเอาไว้นะ
ข้อก็คือเป็นกิจการที่เข้าข่ายเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เป็นเหตุรำคาญตามพรบสาธารณะแล้วก็ปลูกสร้างอาคารโดยไม่รับอนุญาต
และสี่ก็คือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ในเทศบัญญัติเรื่องการปล่อยสัตว์เลี้ยงนะครับ
ทีนี้ก็ต้องยื่นเรื่องเลยบอกว่าทางต้องแก้ไขเรื่องกลิ่นเรื่องเสียง
ให้รบกวนรำคาญผู้อื่นหากยังไม่ขออนุญาตในการจัดตั้งมูลิธิเนี่ย
ต้องขนย้ายสุนัขออกจากพื้นที่ภายในหกเดือน
แล้วก็จะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดพร้อมกับให้บรื้อถอนอาคารต่างเหล่านี้
ทันที สองร้อย กว่าชีวิตจ๋า โอ้พวกหนูจะต้องโดนย้ายโดนอะไรแล้ว
ก็หวังว่าทางเจ้าของเพจหมามะเร็งเนี่ยจะดำเนินการจัดการให้เรียบร้อยซะนะฮะ